สารตัดสินออกมาแล้วนะคะสำหรับคดีเสกโลโซ
ที่ไปก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าว
ที่กลับมาขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอีกแล้ว
เรื่องของคุณเสกโลโซคุกห้าวัน
เสกยิงปืนสิบนัดปรับอีกสองพันไม่รออาญา
ร็อกเกอร์ดังยื่นอุทธรณ์
เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่สารตัดสินเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณเสกโลโซก็มีความจำเป็น
จะต้องถูกเจ้าหน้าที่นำตัวเข้าไปขัง
อยู่ในคุกอยู่ใต้ศาล

เพราะว่าจะต้องรอเรื่องของการยื่นประกันตัวอะไรต่าง
ทีนี้ใช้เวลาอยู่ในนั้นประมาณหกชั่วโมงด้วยกัน

คุณเสกไม่ปล่อยเวลาว่างแบบนี้
เพราะว่าเป็นนักแต่งเพลงเป็นนักดนตรีไงคะ
ระหว่างที่นั่งอยู่ในนั้นรอการประกันตัว

คุณเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะขอบคุณมากนะฮะมายืนใกล้ๆก็ได้ไม่โดนเด้งหรอกพุ่มกลับเข้ามา ต้องขอขอบคุณทั้งตำรวจผู้คุมอยู่ข้างล่างด้วยที่น่ารัก
อ่าแน่นอนครับแน่นอนครับ
ไหมอยู่เนี่ยอยู่ข้างล่างเครียดไหม ทราบว่า ไม่เครียดครับ เพราะว่าได้ได้ประสบการณ์จากน้องๆ แล้วก็ได้เห็นน้องๆ แล้วก็ได้
บอกเขาว่าเออนี่เนี่ยถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยออกชีวิตต่อไปก็จะไม่ดีก็ให้ให้ปรับปรุงตัวกัน อ๋อสอน
น้องที่อยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ได้แต่งเพลงได้ได้สักเพลงไหมพี่เสก อ่าแน่นอนครับแน่นอน โอ้ยแต่งเล่นๆ ไม่ได้แต่งจริงจัง โอ้ยแต่งเล่น ๆ ไม่แต่งจริงจังนะฮะ
ก็เลยไม่ได้ร้องให้ผู้สื่อข่าวฟัง
ชั่วโมงผ่านไปก็แต่งนิดหน่อย

ก็มีแฟนเพลงแฟนอะไรเขาก็มาถ่ายรูปด้วยนะครับ

ค่ะสำหรับคดีนี้นะคะก็คือ
เมื่อวานนี้สารอ่านคำพิพากษานะคะกรณีที่
คุณเสกโลโซไปยิงปืนขึ้นฟ้าสิบนัด
เป็นการอ้างว่ายิงสลุดถวายสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราชนะคะ
หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วที่วัดเขาขุนพนมอำเภอพรมคีรี
จังหวัดนครศรีธรรมราชเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตีหนึ่งยี่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้วครับ
ซึ่งเมื่อวานคุณเสกโลโซเดินทางมาที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อฟังคำพิพากษาสองคดีนะคุณ
เรื่องของคดียิงปืนในเมืองหมู่บ้าน
หรือที่ชุมชนกรณียิงปืนขึ้นฟ้าสิบนัดนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคดีก็คือที่ตกเป็นจำเลย
และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวนะครับ
เป็นสองข้อหาที่ตกเป็นจำเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้สารมีคำพิพากษาลงโทษปรับ สี่พัน บาทในข้อหา
พกพาอาวุธปืนมีทะเบียนของตนเองไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
ส่วนฐานความผิดยิงปืนแม้ไม่มีผู้ใดได้รับความเสียหาย
แต่จำเลยกระทำในศาสนสถาน
ยิงปืนมากถึงสิบนัดถือว่าไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อความเดือดร้อน
ก็เลยลงโทษทั้งหมดนะคะจำคุกสิบวัน
แต่จำเลยก็คือคุณเสก
วัน แต่จำเลยก็คือคุณเสกโลโซให้การรับสารภาพ สิบวัน
เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาสารลดโทษให้กึ่งหนึ่งค่ะ
เหลือจำคุก ห้า วันปรับ สองพัน บาท
โดยไม่รอลงอาญาส่วนของกลางให้ริบไปนะคะ

และหลังจากนั้นแม้ว่าเสกจะมีอาการอ่อนเพลีย
แต่ว่านี่แหละค่ะตามภาพก็มีการเดินทักทาย
กับแฟนคลับที่มารออยู่ที่บริเวณหน้าศาล